ส่วนที่แพร่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุครับ
พี่เบิร์ตเคยบอกใช่ไหมว่ารถใหญ่เนี่ย
มันจะมองมอง มองไกลดีมองใกล้ไม่ดี
ใกล้ไม่ดียิ่งเป็นรถเล็กอะ โอ้ยมองไม่เห็นนะจุดอับอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เออลุงคนนี้ครับลุงคนนี้ ค่ะ
ดันไปขี่ตัดหน้ารถบรรทุกรถใหญ่เลยนะ
สุดท้ายลุงแกเจ็บสาหัสเลยฮะ
หวาดเสียวไอ้ที่กลิ้งมาน่ะหมวกกันน็อกใช่ไหมไม่ใช่หัวลุง
หมวกกันน็อกฮะตอนแรกเนี่ยมอเตอร์ไซค์ของลุงคนนี้ก็อยู่ข้างฟุตปาดนะ

เฉยเลยปาดหน้าบรรทุกพ่วงแบบกระทันหันก็เลยโดนเฉียวชนไปคุณผู้ชม
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยชื่อลุงมนตรีอายุหกสิบหกปีครับ
บาดเจ็บสาหัสครับเหตุเกิดเก้าโมง วันที่เจ็ดกันยายนครับ
บริเวณสี่แยกประปาตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่
ลุงมนตรีเนี่ยโดนรถพ่วงทับแขนซ้ายไปนะ โอ้โหเจ็บสาหัสเลย ค่ะ
ส่วนคนขับรถพ่วงชื่อพี่พุทธิธรครับอายุห้าสิบสองปี
เขาบอกว่าเขากำลังจะออกจากอำเภอเมืองแพร่จะไปบรรทุกข้าวโพด
นี่คนนี้นะคนนี้พี่พุทธิธรนะเขาบอกตอนถึงสี่แยกไฟแดงเนี่ย
มองกระจกหลังเห็นมอเตอร์ไซค์ของลุง

พอไฟเขียวปุ๊บเขาก็ออกรถไป
แล้วได้ยินเสียงเหมือนรถบรรทุกเขาทับอะไรสักอย่าง
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทับอะไรเดี๋ยวฟัง
ฟังเขาฮะ ผมติดไฟแดงอยู่แล้วก็เห็นนะเห็นแล้วแกอยู่เลนใต้แอบฟุตบาทอยู่ พอไฟเขียวปุ๊บผมออกตัว เอ้ามาอยู่ ผมทับแกแล้วผมก็ยังงงอยู่
นี่พี่พุทธิธรยังบอกเลยผมยังงงอยู่นี่
ลุงมนตรีแล้วก็นำไปส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาล
แพร่ครับ ถามญาติญาติเนี่ยบอกว่าลุงมนตรีคนเจ็บเนี่ยออกมาซื้อผักที่ตลาด แต่ ญาติญาติเขาเห็นว่าเอ๊ะทำไมลุงเขาออกมานานผิดปกตินะมา